เรื่องของการขวางรถกู้ชีพกู้ภัย

คนบาดเจ็บคนป่วยอะไรต่าง
เคสล่าสุดเนี่ยมีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์

ผู้ป่วยฉุกเฉินอายุ แปดสิบสาม ปี

บอกว่าสุดท้ายเจ้าหน้าที่นั้นไปไม่ทัน

ไปดูภาพเหตุการณ์กันนะ

ทางรถกู้ชีพเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นก็คือมีมอเตอร์ไซค์

ขวางทางอยู่รถกู้ชีพก็
พยายามจะขอทางครับแต่ว่าคนขี่รถมอเตอร์ไซค

ไปพูดคุยกับทางคุณนิพนธ์

เล่าให้ฟังฮะบอกว่าช่วงบ่ายโมง

แปดสิบสาม ปีลื่นล้มหมดสติ
ทางทีมก็โทรกลับไปสอบถาม

ยังมีชีพจรไหมทางญาติก็แจ้งว่า
ผู้ป่วยหมดสติไม่รู้สึกตัวครับ

ทางทีมกู้ชีพก็แนะนำให้ญาติ
กู้ชีพนะครับระหว่างที่เจ้าหน้าที่

พอมาถึงที่บริเวณใต้ทางด่วนทางทีมกู้ชีพนั้นพยายามเร่งความเร็วนะฮะจะได้ไปให้ทันปรากฏว่าก็มีมอเตอร์ไซค์ของคู่กรณีขี่อยู่ข้างหน้าครับ

แต่ทีนี้ก็ยังไม่หลบฮะ พอมาถึงอืม
ช่วงที่หลบได้คู่กรณีก็

สุดท้ายแล้วเรื่องเนี่ยมันจบ
ลงตรงที่ว่า กู้ชีพนั้น
ไปบ้านผู้ป่วย นะครับ ค่ะ

ขี่ตรงไปแต่พอไปถึงเนี่ยนะ

เสียชีวิตแล้วนะครับไปฟัง
เสียงทางเจ้าหน้าที่หน่อยฮะ รถไปก็ไปทางปกติรถก็หลีกให้ปกติมาถึงช่วงทางด่วนใต้ทางด่วนทางทีมก็ได้แบบขอเข้าซ้ายหน่อยนะครับขอเข้าซ้ายหน่อยนะครับมีมอเตอร์ไซค์ขี่สวนขึ้นมาเราก็พยายามจะเร่งความเร็วเพื่อจะให้ถึงที่เกิดเหตุได้ไวทางขวามันก็จะเบี่ยงไปไม่ได้ทางซ้ายมันก็จะเบี่ยงไปไม่ได้แล้วเขาก็ขับช้าเราก็เลยบีบ
แต่พร้อมกดออดเสียงเพื่อให้เขาหลบแต่ก็ไม่หลบแต่พอมาถึงช่วงที่ว่าเขาหลบได้

ว่าเราแซงมาแล้วพอแซงมาแล้วเขาก็บิดแซง
แล้วก็ปาดเข้ามาแล้วก็ดิ่งตรง

ไปบ้านผู้ป่วยไปถึงที่บ้านแล้ว
คือผู้ป่วยเสียชีวิตณที่เกิดเหตุครับ

แก้วเพชรเนี่ยบอกนะครับว่ามันมีความผิดตามกฎหมายนะ

ขับรถยนต์นะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่อืม